ยังคงมีฝนตกในหลายพื้นที่มีตกหนักด้วยนะครับ

ส่วนสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
คุณคุปตนันจะมาบอกกล่าวให้ฟังนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ไปดูที่นครราชศรีมา
เพราะฝนตกแบบนี้นะฮะทำให้เขาไปแห่จับแมลง
เพราะว่าราคาดีกิโลกรัมละถึง หนึ่งพัน บาท
ส่วนที่ประจวบคิริขันพากันออกไปหาหอย

มาทำเป็นอาหารเพราะว่ามีรสชาติอร่อยเหลือเกิน
หอยช่วงนี้หวานอร่อยนะครับ

ในชุมชนอ่าวน้อยม่องไล่ที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคลีขัน
รวมตัวกันออกไปเลยนะฮะไปหาหอยประเภทต่าง
หอยไฟไหม้หอยแครง

เราก็ไม่เคยได้ยินนะหอยไฟไหม้หอยแครง
หอยเม็ดขนุนหอยกะทิหอยกลีบหมู

ชาวบ้านชาวเลเขารู้ดีนะฮะว่าเป็นหอยประเภทไหนนะครับ
เราคนทั่วไปปกติไม่ค่อยรู้หรอก
ใช่ เออกินได้อย่างเดียว กินได้อย่างเดียว
เอามาก็กินหมดอะ นะฮะ
ออกไปหากันที่ชายทะเลอ่าวประจวบนะครับ
หลังจากที่ช่วงนี้ชาวบ้านบอกว่ามีฝนตกลงมา
ทำให้หอยมีปริมาณมากและหาได้ง่ายขึ้น
สำหรับวิธีการหาหอยนะชาวบ้านจะใช้ทัพพีแบบนี้นะครับ
ค่อยขูดเนื้อทรายที่มีโครนผสม
ก่อนจะนำหอยใส่ตะก้าแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ

ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละคนในการขูดทัพพี

ก็จะได้หอยกลับบ้านไปประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลกรัมเลยนะ
นำกลับไปทำเป็นอาหารทั้งต้มทั้งผัดจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด

ทานเองในครอบครัวแต่ว่าถ้าได้เยอะก็สามารถแบ่งขายได้ด้วยนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นการลดค่าครองชีพให้กับประชาชนด้วยนะครับ

นี่หอยหลายประเภทนะเขาก็ชี้ให้ดูกันนะครับ
ไปดูที่พิศนุโลกกันบ้างนะครับ
เกษตรกรที่นี่นำมูลกระบือออกมาตากแดดจนแห้งสนิท
ก่อนจะบรรจุลงกระสอบเพื่อนำไปขายเป็นปุ๋ยอินซี
โดยที่มีคนมารับซื้อถึงที่เลยนะครับ
ขายได้ในราคาส่งลูกละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับ

บางคนนิยมซื้อไปทำปุ๋ยอัดเม็ด
หรือจะใช้เป็นปุ๋ยแบบสดก็ได้เช่นเดียวกันครับ
โดยคุณพี่บุญช่วยเร่ในไพร
หนึ่งในเกษตรกรที่เก็บมูลกระบือขายบอกว่า
ในทุกเช้าจะปล่อยให้กระบือไปกินย่าที่ริมคลอง
หลังฝนเริ่มตกทำให้มีย่าเพิ่มมากขึ้น
โดยจะมีคนคอยดูแลอยู่ห่าง

เจ้าถุยน้อยเนี่ยเขาก็กลับเข้าคอกเองนั่นแหละนะฮะ เก่ง

แต่คนเราก็เก่งไปเอามูลของเจ้าถุยน้อยมาใช้ประโยชน์ได้ไงฮะ
แล้วก็มูลเจ้าถุยก็เก็บขายในแต่ละวัน

พอที่จะทำให้อยู่พออยู่พอกินได้
แล้วก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายตามวิถีพอเพียงด้วยนะครับ

ปุ๋ยชีวภาพนะคะ อืมนะครับ
ไปดูที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับ
ชาวบ้านพากันออกจับแมลงหลา
แมลงหลานี่ก็ล่อเขาหน่อยนะครับ
เราก็เปิดไฟล่อแมลงเขาหน่อย
หรือว่าแมลงปีกแข็งที่ออกมาบินเล่นไฟ

บางส่วนก็ตกลงมากองที่พื้นแบบที่เห็นนี้
เอากระมังไปเก็บไปรองไว้ซะเลยนะฮะ
ส่วนมากคนนิยมซื้อไปเป็นส่วนผสมของการทำน้ำพริก
เพราะว่าแมลงหลามีกลิ่นฉุนคล้ายแมงดา

ฉุนบางคนบอกเอ๊ะฉุนแปลก

แล้วก็ถือว่าเป็นอาหารเลิศรสของคนใต้เลย
ทำให้แมลงหลามีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ

เมื่อกี้เห็นแล้วไม่ถ่ายได้ไหมหนึ่งพันบาท
โอ้โห ขายได้กิโลกรัมละพันบาทเนี่ยนะ
และมีเยอะนะน่าจะได้หลายกิโลกรัมเหมือนกันนะคะต่อวัน